สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
ตลอดทั้งสัปดาห์ทั่วไทยฝนเยอะและยังคงมีสิบจังหวัดที่ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและคลื่นลมแรงค่ะ
จังหวัดที่มีการประกาศเตือนอันตรายจากฝนตกหนักยังคงเป็นพื้นที่เดิมจากการประกาศเตือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
เน้นพื้นที่ชายฝั่งภาคตะวันออกระยองจันทบุรีตราดชนบุรี
นอกจากนี้ยังเป็นการเฝ้าระวังในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันเพิ่มเติมด้วย
สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและคลื่นสูง
คลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงสัปดาห์หน้าค่ะ
เนื่องจากลมมรสุมประจำฤดูกำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
อกจากนี้ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมชายฝั่งประเทศเมียนมา
และยังมีร่องมรสุมฝนพาดผ่านภาคอีสานและประเทศลาว
ทำให้ช่วงนี้ฝนเพิ่มขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
เฉลี่ยของฝนทั่วไทยอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ฝนตกช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำระวังอันตรายจากฟ้าร้องฟ้าผ่าและลมแรงด้วยนะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วไทยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส
พื้นที่ที่ร้อนที่สุดคือพื้นที่ภาคเหนือค่ะ
ส่วนคนกรุงเทพเผื่อเวลาช่วงเดินทางกลับบ้านด้วย
เพราะว่าวันนี้ฝนมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ช่วงนี้ฝนเยอะตลอดทั้งสัปดาห์
เกษตรกรสำรองน้ำฝนไว้ใช้ก่อนที่ฝนจะทิ้งช่วงด้วยนะคะ